เมื่อวานนี้ผมพาไปกินเมนูเด็ดใช่ไหม
พวกยำต่อหัวเสืออะไรแบบนี้

คุณคือเป็นอะไรมีพิษ
เออมันอร่อยมันมีโปรตีนสูงมันทำให้เราแบบมีกำลังวางชา

ไปดูมันเป็นเขาเรียกว่าสัตว์เศรษฐกิจของชาวบ้านที่มหาสารคาม

เออนี่เป็นหมู่บ้านดงน้อยอำเภอนาดูนจังหวัดมหาศาลคาม
เพราะเลี้ยงแมงป่องช้างสร้างรายได้เสริม
เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดต้องการเยอะผมเคยกิน

เขาผมไม่ทราบเขาไปอบหรือไปย่างอะไรมา

อร่อยไหมมันไม่ตัวแข็งเหรอ?
มันแข็งแต่มันอร่อยเพราะมันมีการปรุงรสเหมือนตั๊กกะแตนทอดอะไรแบบนั้น

งป่องช้างหรือว่าอีสานเขาเรียกว่าแมงเงา

บ้านหมู่บ้านดงน้อยตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนที่มหาสารคามเขาเพาะ
เลี้ยงขายสร้างรายได้เสริมนอกเหนือจากการทำนาเพราะปลูกข้าวน้ำมัน
ก็ท่วมใช่ไหม ก็เลยต้องเอ่อเลี้ยงแมงป่องช้างแบบนี้นะฮะ
นายวิชัยเพิ่งจันดาเป็นประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยวชุมชน
โอท็อปณวัดวิถีบ้านดงน้อยเขาบอกว่าการเลี้ยงแมงป่องช้างเนี่ยนะ
เป็นหนึ่งในการสร้างเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของหมู่บ้านนะฮะ
ตามโครงการที่มีชื่อว่าชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถีนะฮะ
เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนและปัจจุบันคุณผู้ชมเชื่อไหม
มีลูกค้าประจำสั่งซื้อแมงป่องเขาขายตัวหนึ่งนะยี่สิบบาท
อุ้ยแพงนะ แพงนะนะแต่ละเดือนโอ้โหเขาบอกว่าเขาขายได้เดือนหนึ่งสักร้อยตัวสองร้อยตัว
คิดดูสิก็ สองพัน สามพัน สี่พัน ก็ว่ากันไปเป็นรายได้เสริม

ถ้าพูดเรื่องแมงป่องอยากให้อยากให้นึกถึงบ้านแรกเลยคือบ้านเรา คล้ายๆ หมู่บ้านงูจงอางอะไรประมาณนี้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ เหมือนดงน้อย
แปรรูปไปทางด้านอาหาร ซึ่งเราจะอ้างอิงผลงานวิจัยของมหาลัย เพราะว่า คือเราไม่อยากอ้างแบบลอยๆ

งป่องเขาบอกว่ามันไขมันต่ำกินแล้วไม่อ้วน
โปรตีนก็สูงมันเหมือนพวกหนอนไหมอะไรแบบนั้น
สามารถไปปรุงเป็นเมนูเด็ดได้หลายเมนูตามความต้องการของลูกค้าเลย
อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยาขยายหลอดเลือดแล้วก็ป้องกันอมพลึกอมภาษณ์ได้ด้วย
เรื่องสรรพคุณทางยาเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันให้ดีก่อนนะ ว่าจริงหรือเปล่าเนอะ
แต่ว่าแนะนำน้องหนูชาวบ้านถ้าทำไม่เป็นกินไม่เป็นอย่าไปลอง
ไม่ใช่อยากกินแล้วไปจับปุ๊บเอาเข้าปากไม่ได้มันต้องทำให้เป็นด้วย